ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับช่วงชีวิตในวัยเด็กนะฮะเป็นช่วงชีวิตที่สนุก ไม่มีภาระใด
แต่สำหรับเด็กที่มาในรายการในวันนี้ครับ
ชีวิตในวัยเด็กของเขาต้องมีห่วงมากมาย
ห่วงปู่ย่าที่แก่เท่า
ห่วงน้องที่ยังเล็ก
แต่เขาเต็มใจที่จะดูแลห่วงเหล่านี้
เพราะคำเดียวก็คือคำว่า

ผมอยากทำงานเยอะจะได้มีเงินซื้อของดีให้น้องกิน
ผมอยากมีเงินเยอะจะได้พาปู่กับย่ากับน้องไปเที่ยวทะเลอย่างที่เขาอยากไป
ผมอยากดูแลปู่กับย่าแล้วก็น้องให้มีความสุขสบายได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
ตอนนี้ครอบครัวผมมีอยู่ห้าคนมีปู่ย่า น้องสาวสองคนแล้วก็ผมครับ
ทุกวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีห้าไปรับจ้างเติมน้ำมันรถมอไซค์ครับ

เขาให้ค่าจ้างยี่สิบบาทสามสิบบาทครับ
พอเจ็ดโมงก็มาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียนครับ
พอกลับมาจากโรงเรียนก็ซักเสื้อผ้า แล้วก็หุงข้าวก่อไฟทำกับข้าว
พอเสร็จแล้วก็ไปรับจ้างเขาเหมือนเดิมค่ะ
วันหยุดหรือช่วงปิดเทอมผมก็ ไปรับจ้างดึงสายน้ำหยดแบกท่อ
ย่าทำงานไม่ได้ครับย่าผมไปพาเขา
ตอนนี้ฉันก็มีอาชีพปั่นพริกแกงขายไปทำงานหนักไม่ได้
เพราะว่าผ่าเข่าเนื่องจากเราไปทำงานก่อสร้างแล้วล้มก็ปวดมาเรื่อย
ตอนไปผ่าเขาครั้งแรกไปผ่ากรุงเทพมีค่าใช้จ่ายหนึ่งหมื่นบาท
ขาขวาก็มีค่าใช้จ่ายอีกหนึ่งหมื่นบาท
แล้วยานอกรายการอีกต่างหาก

ถ้าเรานั่งไกลแล้วจะเคลื่อน
มาใช้อีกใช้จ่ายตรงเนี้ย ก็อบพยพไปอยู่กรุงเทพ
ทั้งลุงทั้งหลานไปหมด

คอยยกปูนให้ลูกค้า เวลาเขามาซื้อ
ทำทุกวันครับไม่ได้หยุด
รายได้ของผมก็คือสามร้อยกว่าบาทครับ
เจ้าคิงกับเจ้าเค้กเขาจะเฝ้าไข้อยู่
เขาจะคอยเอาข้าวเอาน้ำให้เรากิน

คือข้าวก็ไม่มีกิน

เขาก็ต้องตำส้มมะละกอใส่เกลือให้น้องกิน
ตอนที่ไปอยู่ห้องเช่าอยู่กรุงเทพ
ก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน
ก็เลยเอาเกลือมาละเลงน้ำ
แล้วก็ตำมะละกอใส่เกลือกินกับน้อง
สงสารย่าสงสารน้องครับ

และหนูก็ต้องทนกินเอาเพราะว่าหนูหิว
พอหนูได้กินแล้วก็ เค็มมากเลย

ปู่เขาบอกว่ามันแพง

เขาก็ดีใจว่าเขาได้กินทุเรียน

ไปเลยพาเขาไปเที่ยวตรงเขาทำเป็นน้ำฝ่าย
เจ้าเค้กเขาเห็น น้ำฝายเขา เขาดีใจใหญ่เลย
เขาพากันวิ่งลงไปเล่น ขากลับมาเขาคันครับ
ตอนกลับมามีตุ่มดำเต็มตัวเลย
ตอนอาบน้ำเสร็จก็ต้องให้คิงทายา
ปู่เขาเอากระบะปูนมาใส่น้ำแล้วก็ให้หลานเขาเล่น

เวลาหนูวิ่งลงน้ำกับน้องอยู่ถังปูนสนุกดี
เวลาเห็นภาพหลานมีความสุขผมประทับใจมากเลยครับ
วันที่แย่ที่สุดหลานกับลุงเขาก็ไม่ทิ้ง
เขาอยู่เคียงข้างเรามาตลอดสู้กับเรามาตลอด
อยากไปทำงานหาตังค์มาใช้หนี้ให้ย่ากับปู่ครับ
ถ้าเกิดใช้หนี้หมดแล้วจะเอาไปเป็นทุนการศึกษาครับ
บางทีย่าเขาก็บอกว่าอยู่กับย่ามันลำบาก
ต้องทำนู่นทำนี่ไปอยู่กับพ่อไหม
แล้วหนูก็บอกว่าไม่ไปหนูจะอยู่กับย่า
ถ้าหนูไปอยู่กับพ่อกับแม่ใครจะดูแลย่า

แต่เล็กหนูก็ไม่อยากไปอยู่กับใคร
เพราะว่าหนูรักปู่กับย่า
หนูสงสารปู่กับย่า
ปู่กับย่าเป็นหนี้เป็นสินเขา
เงินไม่มีพอที่จะกิน
แต่ให้หนูไปอยู่กับคนอื่นหนูก็ไม่เอา
หนูรักปู่กับย่ากับพี่คิงกับพี่เค้กมากเลย
นี่คือเรื่องราวภายใต้ของความจนนะครับ
แต่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ
ความรักที่พี่น้องมีให้กัน
ความรักที่ใส่ซื่อของเด็ก
ที่มีให้กันและกันแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันที่เด็กกำลังโตอีกสามคนต้องอดหยาก
แต่เด็กน้อยก็ยังสู้

จากจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกันครับ

อะไรที่ทำให้หนูคิดว่าหนูจะต้องทำงาน
เพื่อแบ่งเบาหน้าที่คนในบ้าน
อะไรที่ทำให้คิงคิดว่าเฮ้ยเราอยู่เฉยไม่ได้

เราต้องทำงานช่วยเขาหาเงิน

ย่าก็ทำงานไม่ได้ครับ

แสดงว่าคิงเนี่ยต้องเห็นภาพปู่กับย่าลำบากมามากใช่ไหมลูก

ตอนนี้รายได้ของทางบ้านนี่มาจากที่ใครอะครับ

ก็รับจ้างแบกปูนครับ

ก่อนที่ย่าเทืองจะผ่าเข่าครอบครัวเราเป็นยังไงครับปู่ไหนเล่าให้เราฟังหน่อย

เป็นหนี้ครั้งแรกเลยคืออะไรครับ
ครั้งแรกก็ผ่า ข้างซ้าย ครับ ขาเข่าข้าง ข้างซ้าย เอาเงินที่ไหนไปรักษาครับ ไปผ่าตัด
ก็กู้ครับ กู้เข้ามาครับหมอเขาบอกว่าต้องมี
ค่าใช้จ่ายต้องต้องหาเงินครับต้องไปกู้เขาก่อนครับ
เพราะว่ารถเพิ่งใช้ไปหมดไปไม่กี่ไม่กี่เดือนครับ
เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม กู้มาห้าหมื่นครับที่แรก ห้าหมื่น ตอนนี้พอมาอีกข้างหนึ่ง

ก็ต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลอีก

ก็เงินจาก เอารถไปเข้าจำนองครับ เอาเข้าไฟแนนซ์ครับ
ซึ่งรถคันนี้มีความสำคัญกับครอบครัวเรายังไงครับปู่
มีความสำคัญครับ เพราะว่าประเทืองนี่ต้องไปหาหมอครับ
เราถ้าเช่าเขาก็แพงครับ ถ้าเราเอารถไปเองมันก็ จะสะดวกขึ้น
เห็นบอกว่ามีเอาที่ดินเข้าจำนองจำนำกันด้วย

ก่อนปีใหม่ค่ะปีใหม่ปีที่แล้วนะ
ต้องเข้าเอาไปจำนำเขาสามหมื่นที่ดิน

ปู่ถามปู่หน่อยสิครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
รู้สึกยังไงบ้างที่รถเราก็ต้องไปเข้าไฟแนนซ์เอาไว้
ที่ดินของเราก็ต้องไปถูกจำนองจำนำเอาไว้อย่างนี้
เสียดายครับ แต่ก็ต้องเอาคนไว้ก่อนครับ

ย่า

แล้วมีหลานมาดูแลอย่างนี้ย่ารู้สึกยังไง?
ชื่นใจนะชื่นใจแต่มาท้อแท้ที่ว่า

ต้องคอยเอาฉี่ไปทิ้ง เอาอึไปทิ้งอะไรทุกอย่าง
เขาหมดป้อนข้าวป้อนน้ำคิงจ้ะคิงคนเดียว
ตอนนี้เด็กคนนี้นะครับต้องรับภาระหน้าที่
ทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านนี้
ด้วยวัยของเขาเนี่ยต้องเป็นวัยที่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
แต่เขาไม่เลือกทางนั้นเลย
เขาเลือกที่จะช่วยเพื่อปากท้องของคนในบ้านก่อน

ตั้งแต่ตีห้าครับ ไปช่วยเขาเติมน้ำมัน

พอเสร็จเราก็รับตังค์แล้วก็วิ่งไปให้ย่าครับ
แล้วก็อาบน้ำกินข้าวแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
กลับมาก็ซักเสื้อผ้าลดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปต่อครับ

ก็ดึงสายน้ำหยดแบกท่อต่อท่อครับ
จากตอนเช้าถึงเที่ยงบางวันก็ถึงเย็นครับ

โถตัวเองเก็บไว้ยี่สิบบาทเพื่อที่เดี๋ยวไปกินโรงเรียนบ้างอะไรบ้าง

เคยไปเล่นบอลไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหม?
เคยอยู่ครับแต่ไม่ค่อยครับ

อะไรที่ทำให้หนูคิดว่าหนูจะต้องทำงาน
เพื่อแบ่งเบาหน้าที่คนในบ้าน

เราต้องทำงานช่วยเขาหาเงิน
เพราะปู่ทำงานคนเดียวย่าก็ทำงานไม่ได้ครับ

ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระของปู่กับย่า

หนูมีอะไรที่อยากจะบอกปู่กับย่าไหม?
ปู่ย่าก็เหมือนพ่อแม่ที่แสนดีที่เลี้ยงหนูมา
มีอะไรที่คิงยังไม่เคยพูดกับท่านและอยากจะพูดกับท่านมั่ง

บอกว่า ย่าหนูรักย่านะ

รักค่ะ
วันนี้วิกฤตในบ้านของเราคืออะไรลูก
ก็อยากใช้หนี้ให้ย่าให้หมดครับ

คิงเป็นห่วงมากเลยที่สุดเลยตอนนี้ใช่ไหมลูก

แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนสักก้อนหนึ่งไปต่อลมหายใจ
คิงว่าคิงจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรลูก

เอาไว้ไปเป็นทุนการเรียนศึกษาครับ
ปู่กับย่าผมภูมิใจในหลานชายคนนี้

คือคิดดีเป็นห่วงปู่กับย่าเสมอเลย
เดี๋ยวคงต้องทำไปตามกฎกติกานะครับ

ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมครับปัญหาสุขภาพที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
มันเป็นเพียงปัญหาเดียวที่ส่งผลกระทบกัน

จนทำให้ครอบครัวเล็กครอบครัวนี้ครับ

ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องคิงนะครับ
ว่าจะสามารถผ่านวิกฤตด้วยการพิชิตโจทย์คำถามให้ถูกสี่ข้อ
แล้วรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในวันนี้กับเกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ทำพริกแกงให้ได้ ครึ่งกิโลภายในเวลา สามนาที